มาต่อกันที่เรื่องราวที่มันกำลังเดือดปุดในวงการบันเทิงของเรากันบ้างดีกว่า
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้หมอกล้องสรวิทย์เนี่ยเขาเคยออกมายอมรับเนาะ
ว่าคนที่อาร์ตพระสุทธิ์พูดถึงในรายการว่ามีเรื่องผิดใจกันเนี่ยก็คือตัวเขาเอง
เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มอาร์ตพระสุทธิ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกนะ
เรียกว่าแต่ละประโยคจี๊ดใจทั้งนั้น
เราคัดคำสัมภาษณ์ของหมอกล้องและหนุ่มอาร์ตมาให้ฟังแบบช็อตต่อช็อตเลยล่ะค่ะ
เราเป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานะครับอยู่กันมาตั้งเป็นเดือนอะ
ในรุ่นนั้นก็เหลือกันแค่สามคนก็มีกันอยู่แค่นี้
ก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อน
เพื่อน ฮะ เพื่อนประเภทไหนดีคะพี่

ไม่โทรหามาสิบสามปี
แล้วมั้ง เพื่อนไม่โทรหากันเลยฮะสิบสามปี นั่นน่ะสิงงอยู่เหมือนกันว่าไม่อยากโทรหรือยังไง

ใช่ค่ะเป็นความรู้สึกของทั้งสองฝั่งในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านหนุ่มอาร์ตเองเขาได้ออกมาเปิดใจเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวเนี่ยรับทราบนะที่ทางฝั่งของหมอกล้องเนี่ยออกมายอมรับว่าได้พูดพาดพิงถึงจริง
แต่อยากให้ฝั่งอาร์ตเข้าใจได้ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เข้าใจผิด
ซึ่งถึงตอนนี้แล้วคุณอาร์ตบอกว่ายังไม่มีการต่อสายตรงคุยกันนะ
ส่วนตัวก็ให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมให้
พร้อมกับฝากผ่านสื่อว่าอย่าไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับใคร
คำพูดที่พูดออกมาคนพูดอาจจะไม่จำแต่คนฟังจำไม่มีวันลืม

เขาออกมาพูดเองว่าเป็นเขายอมรับเรื่องนั้นก็โอเคที่ยอมรับ
เรื่องสิบกว่าปีที่พี่อาร์ตเจอนี่คือเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องสัญญากับช่องสามไหมคะ

เขาเคยพูดถึงประเด็นพี่อาร์ตเรื่องนี้เรื่องเดียว เรื่องสัญญาว่า ยังไม่หมดมันไปเล่นได้เหรออือฮึ ครับ

ไม่คาใจก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังถ้าการเป็นเพื่อนกัน ยกหูโท หรือณตอนนั้น ไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนผมให้อภัย
คือคือตอนนี้ สวดมนต์ภาวนาแล้วให้อภัยแต่แค่ อยากบอกให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตพศุตม์เขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่าไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเรา
อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีก

ในงานเดียวกันนี้ค่ะเราได้เจอกับหนุ่มโสดบ้านรวยลูกหนึ่ง
ดีเจเพชรจ้าจ้า
เจอกันคราวนี้ดูเหมือนว่าคุณพี่เพชรจ้าของเราจะสดใสเป็นพิเศษ

ปกติเวลาออกสื่อเนี่ยคือจะใส่แว่น
คราวนี้เราได้เห็นดวงตาสดใสของพี่เพชรจ้า

หรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาเขาดูสดใสเหมือนกับข่าวลือเลยว่า
ตอนนี้หัวใจเขากลับมากระชุ่มกระชวยเป็นสีชมพูอีกครั้ง
แต่คุณผู้ชมค่ะที่เตอร์ไพรส์ไปกว่านั้นก็คือ
สาวคนใหม่เป็นสาวรุ่นน้องสายฝ่อที่ที่ที่
อายุห่างกันเกือบยี่สิบปี
จริงไหมคะพี่เพชรค่ะ
ศึกษากันอยู่ครับตอบแบบดาราเลย

เพราะว่าถ้าเปิดตัวต้อง ต้องเปิดแขน

อันนี้เห็นแค่แขนก็คือไปเปิดแขน เห็น

ตอนแรกลงคิดว่าจะดีใจ
สรุปคือตื่นมาเป็นข่าวร้องไห้เลยน้องเขาอะ

ใช่ใช่ ยังเรียนอยู่เลย มหาลัย เรียนนี่คือมัธยมด้วยนะ
ได้อย่างนั้นก็ดีได้อย่างนั้นก็ดีเดี๋ยว

คือพี่

น้อง เออก็นั่นแหละ น้องวันยี่สิบกว่า
คุณนิวเคลียร์อดีตภรรยาของคุณเพชรจ้าเขาบอก

แต่ว่านิวเคลียร์เองก็แอบตกใจอายุเหมือนกัน
ค่ะไม่เป็นไรความรักมันแบบว่า

แต่ว่ามันกำลังเริ่มต้นเองเพิ่งจะสามเดือนเอง